คดีนี้ยังต้องเกาะติดแล้วตามกันต่อ
กรณียิงนายกอบตบางสมบูรณ์นะฮะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไล่ดูกล้องวงจรปิดไปเลยนะ

คราวนี้ดูกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นตรงไหน
รีสอร์ทที่เป็นสถานที่กินเลี้ยงนะครับแล้วไป

กลุ่มนายกอบตบางสมบูรณ์กับพวกสี่คนนะครับ

สอบถามพนักงานในรีสอร์ททราบว่าเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์

กลุ่มของนายกอบตทั้งจังหวัด

ในการจัดกิจกรรมมีคนมาร่วมงานประมาณสี่สิบคน

นายกอบตบางสมบูรณ์ออกจากรีสอร์ทครับ

ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจุดแรกหน้ารีสอร์ทนะครับ

เลี้ยวออกจากรีสอร์ทเวลาสองทุ่มสี่สิบห้า

จากนั้นสองนาทีสองทุ่มสี่สิบเจ็ด
รถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์ออกจากร้าน

หลังจากนั้นห่างกัน ยี่สิบเอ็ด วินาที

ขณะที่กล้องวงจรปิดอีกมุมนะครับ

จะเห็นรถสีเทาต้องสงสัยคันแรก
จอดอยู่ริมถนนด้านซ้ายนั่น

พอรถตู้ของกลุ่มนายกอบตขับผ่านไป

ห่างจากรีสอร์ทไปห้ากิโลเมตรครับ
ไปพบรถตู้ของกลุ่มนายกอบตครับ

เทาคันแรกไปไหนแล้วไม่รู้

ในพื้นที่ตะบนดงละคร
ห่างจากที่เกิดเหตุไปประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร
นาฬิกาสิบห้านาที

ต้องสงสัยคราวนี้จี้ติดเลยจี้ติดเลย

ขับแซงรถของกลุ่มนายกอบตไป

โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มสวองครักษ์
ญาติของนายวัชละนุษย์แดงคนขับรถเนี่ย

ประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดเข็มทอง นะฮะ

ตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านลงพื้นที่เลยนะ ไปที่สภ.ดงละคร เปิดเผยบอกว่าวันนี้ประชุมแล้วนะแล้วมีความคืบหน้าทางคดีพอสมควร และจากหัวกระสุนยืนยันได้ว่าเป็นอาวุธสง
ครับเป็นปืนอากาศครับขอความร่วมมือประชาชนที่มีกล้อง
รถปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อถ้าดูข่าวนี้แล้วเห็นว่า

เป็นมิซูบิชินะครับ